คุณผู้ชมค่ะพูดเรื่องบุญมาแล้ว

เกาะไปร่วมบุญอนุโมทนาสา
นางเอกดังตัวปังตัวแม่ทั้งนั้นสายบุญทั้งนั้นเลยค่ะ
กิจกรรมงานบุญต่อเนื่องยาวตลอดปีตลอดไป
ล่าสุดในโพสต์นี้เป็นโพสต์ภาพตัวเองร่วมเฟรมกับน้องนักเรียนที่โรงเรียนบ้านห้วยหอมนะคะ
เป็นการบอกบุญไปถึงเหล่าแฟนคลับแล้วก็ผู้ติดตาม
ก็คือน้องย่าตั้งใจจะสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ที่โรงเรียนแห่งนี้

ตัวอาคารอายุ สิบเจ็ด ปี เท่าไหร่ เอาละ

ไปหาก่อนเร็ว ทำบุญก่อนทำบุญก่อน
ว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยน้องย่าบอกว่าโอ้โหเป็นกังวลใจ

เดี๋ยวน้องนักเรียนวิ่งเล่นกันมันจะถล่มมาตอนไหนก็ไม่รู้
ใครอยากร่วมบุญกับน้องยายาก็ไปตามกันได้เลย
อย่าผิดบัญชีนะคุณผู้ชมบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ
ไปต่อค่ะอีกสาวหนึ่งก็สวยใจบุญไม่แพ้กันเต้ยจรินพร

ขอเป็นเจ้าภาพจงเจริญ
นี่ฝังลูกนิมิตเลยอะ
ถูกต้องพี่แจ๊คเขาจะสร้างอุโบสถวัดพระธาตุกู่ทองที่ขอนแก่นค่ะ
โดยมีพี่กิฟซ่าเกอรี่เบอรี่เป็นคนโพสต์แชร์ไว้ในช่องทางโซเชียลส่วนตัว
ร่วมบอกบุญให้กับเหล่าผู้ติดตามที่สนใจอยากจะร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้
แล้วงานนี้คืองานใหญ่จริงเขาบอกว่าเป็นการปิดโบสถ์ฝังลูกนิมิตรแปดลูก
โอ้โห ลอตเตอรี่อยู่ไหน
ลูกไปแบบรอบอุโบสถเลยรายละเอียดต่างเข้าไปดูได้ตามภาพหน้าจอ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะนางเอกที่ทำบุญตลอดทั้งปีและตลอดไป
เบลล่ารานีสวยจริงเป็นอีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าบุญใหญ่เนี่ย
คิดถึงเบลล่าได้เลยนะนอกจากงานบุญใหญ่แล้วเจ้าตัวเนี่ย
มักจะปิดทองหลังพระบริจาคเงินนะฮะแล้วก็ให้สิ่งของถวายกับวัด
บอกว่าอุ๊ยไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งไปบังเอิญเจอคุณซูมดูเดี๋ยวบอกให้ว่าอะไร
เขาไปเจอกับชื่อเบลล่ารานีร่วมบริจาคโรงเย็นเอาไว้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
แต่เบลล่าไม่ได้ลงโซเชียลนะอันนี้ชาวเน็ตไปเจอมาเขาไปทำบุญแล้วไปเจอมา
เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่มีความตั้งใจในการทำบุญจริงนะคะสำหรับเบลล่าเนี่ย
ก็ทำบุญเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ค่อยบอกใครอะไรมากมาย
บริจาคเงินเข้าวัดมอบทุนการศึกษาตามโรงเรียนปิดทองหลังพระแต่แฟนๆก็นำภาพออกมาให้ได้เห็นกันตลอดนะคะ
รวมไปถึงอีกสองนางเอกทั้งน้องยายาแล้วก็เต้ยจรินพรด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุนะคะ
อาคารเรียนที่น้องย่าย้ำกันอีกครั้งอาคารเรียนที่น้องย่าไปสร้างใหม่ให้ สี่สิบเจ็ด ปี
ลูกนิมิตของเต้ยจรินพรแปดลูก ลูก นั่นแหละ
โรงของเบลล่าล่ะโรงเบลล่าสี่ไหมโรงมันสี่อะ
หกหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่แผงลอตเตอรี่อยู่ไหน